เก็บตกบรรยากาศงานวิวางานช้างงานใหญ่ที่รวมเอาคนในวงการบันเทิงไว้ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะสำหรับ งานแต่ง ของพี่ก้อยแล้วก็พี่ตูนค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าอีกหนึ่งสีสันก็คือการแต่งกาย ของคนในวงการบันเทิงที่ไปร่วมงานในครั้งนี้ใช่ ค่ะ ใช่
เขาจัดเต็มทุกคนก็มาตามธีมเขาเลยนะ

จัดเต็มเข้าธีมสวนสนุกแบบเป๊ะคุณดูเป๊ะไหม

ใช่มีรถไฟของเล่นวิ่งได้จริงบนลานที่บนรางที่พันรอบตัวเธอเห็นแบบนี้ไม่มอบมงจะได้ยังไงนะคะเพราะว่าแต่งตัวเข้าธีมที่สุดแล้ว
แล้วต้องบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เป็นการกลับมาเล่นไอจีในรอบเกือบปีของมาดา
มดเลยค่ะมีเสียงเธอพูดถึงชุด
ที่แต่งมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะอะไปฟังเสียงกันหน่อย

ดูดีมีแต่คนมองหมดอะ
โอ้โหนาทีนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันหรือเปล่านะคะว่า
น้อยเหรออันนี้เขาเรียกว่าน้อยเหรอนะ
มงลงอีกคนนึงค่ะยกให้สาวโสดที่สามารถคว้าช่อดอกไม้ของเจ้าสาวไปได้
ใครรู้ไหมพี่ป๋อมแปมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยนะ
เรียกว่าฮากันทั้งงานเลยล่ะค่ะ
แล้วพี่ปอมแปมก็ได้โพสต์ลงไอจี
ประกาศไปถึงว่าที่เจ้าบ่าวคุณบอยปกรณ์

แล้วที่ฮาหนักกว่านั้นก็คือช่วงที่มีการสัมภาษณ์
ป๋อมแปมหลังคว้าดอกไม้สำเร็จใช่ไหม
พี่ปอมแปมบอกตัวเองไม่มีการ์ดนะ
แต่ที่เข้างานมาได้เพราะอะไรไปฟัง

ตอนตอนนี้ฉันก็ปล่อยๆเข้ามา

ด้วยความที่ว่าพี่ป๋อมแปมเนี่ยหน้าตาละไม้

มีคนบอกว่าบางทีเขาก็เหมือนโต้งบ้าง

บางคนยังบอกว่าเขาเหมือนบารักษ์โอบามาเลย

ปิดท้ายเขาขอย้อนช่วงเวลาหน่อยคุณผู้ชม
ช่วงนี้งานแต่งคนในวงการบันเทิงมีเพียบเลยนะ

มีสองร็อกเกอร์เป็นเจ้าบ่าวใกล้กัน
ก็คือพี่ตูนกับพี่ปั๊บโปเตโต้
บันเทิงไทยรัฐขอเทียบกันเลยแบบช็อตต่อช็อต
เมื่อสองร็อกเกอร์ชื่อดังต้องเต้น
เพื่อฝ่าด่านประตูเงินประตูทอง

โอ้แรงอีจ้าแรงอีพี่ปั๊บโอ้โอ้โอ้โอ้นะนะนะโอ้น้องสาวจ้า
ได้แล้วไหมอะ คือ

หมดกันเลยกับภาพ เฮ้ย แต่น่ารักนะ

ไม่สามารถผ่านกั้นประตูเงินประตูทองไปได้นะคะ
สัญหากิจกรรมให้เจ้าบ่าวเราเนี่ย
มาร่วมสนุกกว่าจะไปถึงด่านเจ้าสาวนั่นเองนะคะ

รักทั้งสองคู่นะคะยินดีกับทุกคู่ด้วยนะคะ